น้ำสั่งในข้าวสะพาน
แบบตั้งใจทำให้ข้าวสะพานตรงประตู
พี่พนาไพ่อะไรมันตื่นแล้วอะท่าน มีกระบะปูนมีกระมังมีอย่างบ่
เมื่อวานน้ำร้ายปะเนี่ยแม่ง
เมื่อวานน้ำสูงขนาดนี้ปะ เมื่อวานน้ำไหลป่านไหนแม่เมื่อวานน้ำสูงป่านไหน เมื่อวานมันไม่ได้ท่วมเลย
เพราะว่าม้วนม้วนน้ำอันเมื่อคืนเนี่ยมันยังบ่มาครับ

ห่วย แม่แม่ลองมือลองมือลองย่างเข้ามาชิดๆข้างในไว้ครับ
จะออกก่อนมาทำเพื่อนหรือสิจังไหน

โปรดติดตามตอนต่อไป